แล้วก็เอาขนมครกเมื่อกี้ไปกินด้วย
เพราะว่าพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่แบบอากาศหนาวเย็น

ที่บึงการค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีจุดชมวิวที่เรียกว่าสวยงามมากอีกแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันเลิศจริง

ที่นี่ภูสิงแอดบึงการค่ะ อ่าฮะ

ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติที่ หนึ่งห้าสี่ ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬนี่แหละ

จุดชมวิวที่เห็นเป็นรูปแบบหินเนี่ยนะคะก็คือหินสามวานค่ะ

องดูเหมือนวานสามตัวเห็นไหม
มันเหมือนวานสามตัวหรือไม่ก็เรือดำน้ำอะครับ

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นจุดที่พระอาทิตย์จะลอดผ่านสายหมอกโพล
พ้นขึ้นมาจากฝั่งสปลาวค่ะ

ทำให้เราได้ชมวิวทิวทัศน์พร้อมกับสูตรกลิ่นอายธรรมชาติในยามเช้า
เซลฟี่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เอามาอวดพวกเราได้เลยเนี่ยนะคะ
คุณนิวนาวครับดูจากภาพมุมสูงมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะ
นั่นน่ะสิคุณคือมันเป็นพื้นที่หินที่แบบโผล่ขึ้นมา
แล้วไม่มีต้นไม้แล้วมันก็คือเหมือนเป็นจุดชมวิวให้เราเลย

ตอนนี้ทางศูนย์เขาก็เลยเตรียมเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยว
ว่าจะเป็นบ้านพักเอ่ยเป็นเต็นต์เอ่ยก็แล้วแต่
รวมไปถึงจัดเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะกางเต็นต์ก็มีจุดที่เขากำหนดเอาไว้ให้
ไม่สามารถที่จะไปกางตรงไหนก็ได้นะ
เพราะบางทีมันก็มีเรื่องของความปลอดภัยอะไรด้วย
เขาก็ดูแลเราอย่างเต็มที่

ใครที่อยากจะไปกางเต็นท์ก็ต้องแจ้งทางศูนย์เขาเอาไว้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราให้เบอร์โทรศัพท์สำหรับการติดต่อ
อยากจะไปเป็นหมู่คณะอยากจะไปสอบถามข้อมูลต่างก่อน
หรือว่าเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านยานพาหนะนะคะ
ติดต่อไปที่ป่าไม้บึงกาลค่ะ
ด ห้า หก สาม สาม แปด ขอไป ห้า หก สาม แปด แปด ห้า สอง เอาขึ้นให้แล้วหน้าจอนี้เลยนะคะ

ดูจากมุมสูงแล้วอุ้ยมันแบบเห็นภาพความสวยงามชัด
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันน่าไปมากเลยนะ